ผัวเก่าผัวใหม่แล้วก็สาวปัจจุบันเนี่ยนะครับ
ก่อเหตุกันกลางวงไพ่เลยคุณ
อาวุธก็มีทั้งสากกระเบือไปฟาดหัว
แล้วก็มีการใช้มีดแทงกันสุดท้าย
เสียชีวิตไปหนึ่งแล้วก็เจ็บไปอีกหนึ่งนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องเร่งปฐมพยาบาลก่อนเลย
สำหรับนายอุเทนทองสังคนนี้ถูกของมีคมแทงเข้าที่ราวนม
เลือดไหลนองพื้นหายใจรวยรินนะฮะ

เทศบาลเมืองขลุงจังหวัดจันทบุรีนะฮะ

แต่ปรากฏว่านายอุเทนเสียชีวิตในเวลาต่อมา
คุณผู้ชมฟังข่าวนี้ต้องฟังชื่อ
แล้วก็อะไรนะเขาเรียกจำชื่อของตัวละครในเหตุการณ์ด้วยนะครับ
นี่นายอุเทนะคือคนเลือดอาบและเสียชีวิตอยู่กลางถนน
ใกล้กันยังพบนายอมรเดชได้รับบาดเจ็บถูกแทงที่แขนขวา
กู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลทั้งสองเป็นญาติกันนะครับ
แล้วก็ที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์สีแดงจอดอยู่บนถนน
ที่นั่งชุ่มไปด้วยเลือดเพราะอะไรคุณ
ทั้งสองคนถูกทำร้ายร่างกายถูกแทงกันมานะครับ
พยายามขี่รถจะไปหาหมอด้วยตัวเองนะครับ
โดยมีนายอมรเดชนะฮะซึ่งเป็นคนที่บาดเจ็บเนี่ย
ส่วนนายอูเทนคนตายซ้อนท้าย
พอมาถึงจุดเกิดเหตุนายอูเทนไม่ไหวคุณ
เสียเลือดมากหมดแรงตกลงมาจากรถ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ประมาณสักสามทุ่มห้าสิบนาที
คุณผู้ชมฮะจุดเกิดเหตุยังพบมีดดาบยาว
สภาพด้ามหักชุ่มไปด้วยเลือดเหมือนกัน
ซึ่งมีดเล่มนี้เป็นของนายอุเทนคนตายนี่แหละครับ

สาเหตุมาจากความหึงหวงรักสามเศร้าเราสามคน

เราต้องทำผังเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมได้เข้าใจด้วยนะครับ
มีตัวละครแต่ละตัวเป็นยังไงบ้าง
ขอดูหน่อยนะครับ คุณผู้ชมฮะลองคิดถึงวงไพ่วงหนึ่งนะ วงไพ่วงนั้นนะฮะ นี่เลย
มีนายสรายุทธ์ซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุเป็นผัวใหม่ของนางสาวจอย

ผัวใหม่หรือผัวปัจจุบันของนางสาวจอยนะครับค่ะ
แล้วทีนี้ในวงไพ่มีใครอีกมีนายอมรเดชซึ่งนายอมรเดชเนี่ยเป็นผัวเก่าของนางสาวจอย
เขาอาจจะแบบว่าเคลียร์ใจกันมาแล้วก็มานั่งเล่นไพ่ด้วยกัน
ปรากฏจังหวะหนึ่งนางสาวจอยคนกลางนะคุณ
โอ้โหขยับตัวไปนั่งกับนายอมรเดชสามีเก่า
คือตอนแรกนั่งอยู่คู่กับผัวปัจจุบันแล้วจู่ย้ายไปนั่ง
เอาไปนั่งคู่กับสามีเก่าผัวปัจจุบันก็หึงสิ
เนี่ยสุดท้ายนายสรายุทธ์เนี่ยเอาสากไปทุบหัวนายอมรเดช

ทีนี้ญาติของนายอมรเดชก็คือนายอุเทนซึ่งเป็นคนตายในภายหลังเนี่ยครับ
ก็โมโหคุณเข้าไปห้ามปรากฏถูกนายสรายุทธ์ใช้มีดจ้วงแทงด้วย
ทั้งนายอุเทนแล้วก็นายอมรเดชพยายามขี่รถจักรยานยนต์

สุดท้ายนายอุเทนทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตกลางทางนะครับ

ส่วนคนที่รอดมาได้ก็คือนายอมรเดช

แล้วก็เป็นผัวเก่าของนางสาวจอยคุณ
เล่าเหตุการณ์ระทึกนี้ให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
นั่งเล่นด้วยกันเมียเขาอยู่ด้วยไหม ผมมีเรื่องกับเขาก่อนไงผมนั่งเล่นไพ่กันอยู่ผมรอสาวมาตีผมเนี่ยผมมาแรกก่อน อืมเขาตีเราเพราะอะไรอะ
เขาหึงเมียเขาไม่รู้ครับครับผม แล้วเราไปมองเมียเขาหรือว่ายังไง เมียเขาก็อยู่ ไม่ได้มองอะไรเลยครับ
เล่นทำเล่นไพ่ธรรมชาติ นั่งเล่นด้วยกันมี

เขาอยู่ด้วยไหม ครับถ้านั่งถ้านั่งทำเรียกเมียนั่งตรงข้ามผมแล้วเขาย้ายมานั่งอยู่กับผม เป็นเมียเมียกับผม อ๋อ

นายสรายุทธ์ผัวใหม่หึงนางสาวจอย
ก็เลยเอาสากไปตีหัวผัวเก่าของนางสาวจอย

แต่สุดท้ายคนตายคือใคร

ญาตินะฮะก็คือนายอุเทนครับ

ต่อมาเวลาประมาณห้าทุ่มกว่านะครับ
ตำรวจจับกลุ่มนายสรายุทธ์ได้นะฮะ
ที่ร้านขายของชำข้างมูลที่สารหลักเมืองขลุง
สารภาพว่าทำไปด้วยความหึงหวง

ดันไปนั่งข้างกับสามีเก่านะฮะ

ส่วนที่แทงไปเป็นการป้องกันตัว

ทั้งหมดทั้งมวลตำรวจควบคุมตัวไปสอบสวนก่อน

ส่วนนี้เขาก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันนะครับ
ก็เป็นเหตุทั้งฆ่าคนตายแล้วก็ทำร้ายร่างกายด้วยนะฮะ